มาดูความคืบหน้ากันหน่อยเรื่องของคดีวางระเบิดนะครับที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับ
ล่าสุดศาลก็สั่งจำคุกตลอดชีวิตคุณวัฒนาอดีตวิศวกรนะฮะที่ไปวางระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
รวมทั้งที่หน้ากองบัญชาการกองทัพบกด้วยครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่ราชธรรมได้เบิกตัวนายวัฒนาภูมิเรศอายุ หกสิบสาม ปีครับ
เป็นอดีตวิศวกรไฟฟ้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
จำเลยในความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ในคดีที่พนักงานอายการเป็นโจทย์ฟ้องนายวัฒนาในความผิด
ฐานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ทำให้เสียทรัพย์กระทำให้เกิดการระเบิด
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ทำและมีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครองและมียุทธภัณฑ์โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตครับ
โดยจำเลยนะคะได้นำระเบิดแสวงเครื่องที่ใส่ชิ้นส่วนโลหะแบตเตอรี่สายไฟดินดำ
ขวดพลาสติกที่ใส่น้ำมันเบนซินแล้วก็ตั้งเวลาระเบิดเอาไว้ สามสิบ นาที
เอาไปวางไว้ที่ตู้โทรศัพท์สาธารณะหน้ากองบัญชาการกองทัพบกถนนราชดำเนินนอก

ทำให้ตำรวจสองนายได้รับบาดเจ็บสาหัสสูญเสียอวัยวะข้อมือฉีกขาดและแก้วหูขวาก็ฉีกขาดไปด้วย
นอกนั้นก็ยังไปก่อเหตุลอบวางระเบิดบริเวณห้องวงสุวรรณโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
เมื่อเดือนพฤษภาคมในปีที่ผ่านมาด้วยค่ะ
โดยสารพิเคราะห์จากพยานหลักฐานในคดีพร้อมคำรับสารภาพของจำเลยแล้วนะครับ
ก็เห็นว่าจำเลยนั้นมีความผิดจริงนะครับจึงพิพากษาให้จำคุกตลอดชีวิต
ฐานทำให้เกิดระเบิดจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
และจำคุกสามปีฐานทำวัตถุระเบิด
แต่จำเลยนะครับก็ให้การรับสารภาพจึงลดโทษกึ่งหนึ่ง
เหลือจำคุกหนึ่งปีหกเดือนฐานทำวัตถุระเบิด
และก็จำคุก ยี่สิบห้า ปีฐานทำให้เกิดระเบิดเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
รวมโทษจำคุกทั้งหมด ยี่สิบหก ปี หก เดือนครับ
ที่ผ่านมาเองสารก็ตัดสินจำคุกมาแล้ว ห้า สำนวน
รวมโทษจำคุกทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ปี สี่สิบสอง เดือน
เมื่อรวมสำนวนนี้นายวัฒนาจึงมีโทษจำคุกทั้งสิ้นนะครับ
ปีกับอีกสี่สิบแปดเดือนครับ